ที่ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชมบุรีนะครับ
โอ้โหไฟไหม้โหมครั้งใหญ่แบบนี้
แล้วก็เรือยอชแต่ละลำนะคุณ

ความเสียหายสิบแปดล้านบาทนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ สิบนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะฮะ

ที่สัตหีบที่ชนบุรีนะครับ
เป็นเรือยอดที่ชื่อว่าชีราช
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้รถดับเพลิงจำนวนสี่คัน
ระดมฉีดน้ำอยู่นานกว่าสามสิบนาทีนะครับ

บอกว่าเมื่อวานนี้มีลูกค้ามาท่องเที่ยว
ก่อนจะนำเรือเข้ามาจอดช่วงเวลาประมาณสองทุ่ม
ก่อนจะเสียบไฟเรือกับท่าเรือบนบก

ไปท่องเที่ยวในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ

ก่อนที่จะมีคนโทรแจ้งว่าเรือเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้น
บอกว่าขณะเกิดเหตุไม่มีใครอยู่บนเรือ
โดยเรือข้างที่จอดติดกันเนี่ย
เขาเห็นควันไฟพุ่งออกมาจากห้องเครื่อง
แล้วก็ลุกไหม้ตัวเรือลำนี้อย่างรวดเร็ว
คนที่อยู่เรือข้างก็พยายามช่วยนี่คุณอย่างที่เห็นฮะ
ช่วยกันดับไฟเพื่อไม่ให้ลุกลามไปลำอื่นด้วยนะครับ

ความเสียหายเป็นร้อยเป็นพันล้านนะฮะ
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าไฟฟ้ารัดวงจรนะครับ
ซึ่งจะให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานของชมบุรีเข้าตรวจสอบอีกครั้ง
โดยประเมินค่าเสียหายประมาณสิบแปดล้านบาท
เรือยอชหรูเลยนะฮะ ใช่ค่ะ